ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีผู้ต้องขังรายหนึ่งนะคะไม่สบายต้องผ่าตัดไส้ติ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวออกมาจากเรือนจำเพื่อไปโรงพยาบาล ครับ
ผ่าตัดอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเพิ่งเสร็จใหม่เลยค่ะ
ผู้ต้องขังคนนี้ไม่อยากจะกลับไปในเรือนจำแล้วจะหนี หนีเหรอ
แต่หนีไม่รอดค่ะเจ็บแผลไปไหนได้ไม่ไกลสุดท้ายก็ถูกจับอยู่ดีค่ะ
ถ้าก้มยิงนะถ้าก้มยิง
ชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง
ชูมืออยู่ชูมืออยู่ ชูมืออยู่ ชูมือขึ้น
เอาเข้าได้เลยเข้าได้เลยครับ พี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย

ชูมืออย่างนั้นแหละ เยี่ยมเยี่ยมโอเคครับโอเคครับ
ได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วครับ นี่คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่จับตัว
นายชัยพรเขียวสะอาดหรือในบีอายุสามสิบเจ็ดค่ะเขาเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
ในสถานที่ราชการเขาหนีนะคะไปซ่อนอยู่ในป่าละเมาะซอยงามวงวานสี่สิบเจ็ด
แยกสามสิบแปดเขตหลักสี่ กรุงเทพแต่ สุดท้ายหนีไม่พ้นยอมจำนน ชูมืออยู่ชูมืออยู่
มอบตัวกับตำรวจเพราะว่าเจ็บแผลเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งเสร็จไม่เท่าไหร่ค่ะ
พยายามจะหนีเนี่ยหนีไม่รอดนะคะไปไหนได้ไม่ไกลคือเมื่อสิบเก้าตุลาคมอะค่ะ
นายชัยพรเขียวสะอาดคนนี้นะคะอยู่ในเรือนจำจังหวัดนนทบุรีแล้วป่วย
ไส้ติ่งอักเสบเจ้าหน้าที่เรือนจำก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ก็ต้องผ่าตัดนะคะผ่าตัดเสร็จก็นอนพักฟื้นที่โรงพยาบาล
ติดไว้กับเตียงคนไข้ด้วยนะคะเขาก็ป้องกันทุกอย่าง
ป้องกันการหลบหนีปรากฏว่าคืนยี่สิบสองตุลาคม
ประมาณตีสามครึ่ง นายชัยพรอาศัยจังหวะเจ้าที่เรือนจำ
เปลี่ยนเวรค่ะหนีออกมาจากโรงพยาบาลเฉยเลยนะคะ
ครับหลังเกิดเหตุเนี่ยทางเรือนจำจังหวัดนทบุรีก็ไปแจ้งความ
ประสานตำรวจสพรัฐนาธิเบสให้ช่วยกันติดตามตัวนายชัยพร
ตำรวจก็ไปตามที่บ้านญาติคาดว่าน่าจะหนีไปขอความช่วยเหลือ
ที่บ้านญาตินะคะ ครับ วันนี้ก็ไปเจอตัวนายชัยพรนะฮะ
เดินอยู่แถวซอยงามวงวานสี่สิบเจ็ดแยกสามสิบแปดคุณเขียนมาสอน
ค่ะแถวหลักสี่ฮะกรุงเทพเนี่ยนะครับตำรวจก็แสดงตัวจะจับกลุ่ม
แต่ว่าวิ่งหนีเข้าป่าละเมาะนะฮะตำรวจกับเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ไปปิดล้อม
แล้วก็เดินหาจนจับได้นะครับ คือนายชัยพรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าโอ้โหคือหนีออกมาจากโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ย
ก็ไปหาลูกของเงินพันหนึ่งแล้วก็หนีไปตามบ้านญาติ
แต่ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเลย ก็ถูกแล้วฮะ ค่ะ
เขาไม่กล้าช่วยหรอกค่ะเดี๋ยวเขาจะมีความผิดไปด้วยนะคะ
ก็ไปเช่าห้องพักในซอยแถวงามวงวานสี่สิบเจ็ดแยกสามสิบแปดนะไปหลบซ่อนอยู่นะครับ
เนี่ยที่เจอวันนี้คือกำลังจะไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
เจ้าหน้าที่ตามมาเจอวิ่งหนีเข้าป่าสุดท้ายต้องยอมเพราะว่าเจ็บแผลผ่าตัดไส้ติ่ง
แล้วนายชัยพรนะฮะคดีเนี่ย เป็นข้อหารักทรัพย์นะครับ
ในห้องพักครูโรงเรียนวัดละหารตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก่อคดีเอาไว้ลักทรัพย์นะครับ ที่ได้ไปเป็นทอง รูปภัณฑ์เครื่องเพชรเงินสด อาจุ
มูลค่าประมาณสองล้านบาทค่ะถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็เนี่ยครับก็ไปก่อเหตุเนี่ยสุดท้ายก็ตามจับได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ไม่เข็ดนะฮะไม่จบไม่สิ้นนะครับ